ล้นร้านทองยิงเจ้าของดับ
โจรลงมืออุกอาจเหยื่อชักปืนแต่ไม่ทัน
ขณะที่ว่าในร้านทองมีเหล็กกั้นด้วยนะ
มีเหล็กกั้นด้วยนะฮะแต่โจรยิงแสกหน้าเจ้าของร้าน
ถือว่าเป็นสยองขวัญป้นฆ่าเท่าแก่ร้านทองกลางเมืองปากน้ำ
โจรอมหิตขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน
คนหนึ่งติดเครื่องรออยู่ที่รถส่วนอีกสองคนสวมหมวกไหมพรม
คลุมหน้าเป็นไอ้โม่งบุกเข้าไปชักปืนขู่บังคับ
ให้เจ้าของร้านหยิบทองทั้งที่มีเหล็กกั้นหน้าเคาน์เตอร์
เจ้าของร้านทำทีหยิบทองแล้วก็หยิบปืนออกมาด้วย
ทันใดนั้นโจรเห็นโจรเห็นเจ้าของร้านหยิบปืน
เลยยิงแสกหน้าทะลุเหล็กกั้นเคาน์เตอร์ไปนะครับ
มีภาพวงจรปิดที่จับภาพของคนร้ายแล้วก็วินาทีการปล้นได้

ค่อยดูนะฮะภาพวงจรปิดที่คนร้ายเนี่ย
หมวกไอ้โม่งเข้ามาในร้านนะครับ
แม้ว่าในร้านเขาก็จะมีมาตรการในการป้องกันอย่างดี
มีเหล็กกั้นแบบนี้นะฮะแต่ก่อนเราจะเห็นร้านทองไม่มีเหล็กกั้นเห็นไหมครับ
แต่ว่าปัจจุบันเพื่อเป็นการป้องกัน
และเมื่อสักครู่นี้เราเห็นในเคาน์เตอร์ไหมฮะ
คนที่อยู่ในเคาน์เตอร์ก็มีความพยายามในการที่จะเหมือนยกมือไหว้
ไล่เลี่ยงเหตุการณ์นะครับเป็นเหตุการณ์คนร้ายสามคนนะฮะ
ใช้ปืนบุกเข้าป้นร้านทองแล้วก็ยิงเจ้าของร้านเสียชีวิตในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ภายในร้านทองสุวิมลเยาวราชปากซอยเทพารักษ์สิบถนนเทพารักษ์
ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรประการ
โดยหลังก่อเหตุคนร้ายทั้งหมดได้รีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ซึ่งเบื้องต้นมีรายงานว่าคนร้ายไม่ได้ทองไปนะครับ
แต่ว่าพฤติการที่ถูกจับภาพในกล้องวงจรปิดได้นะครับ
เป็นพฤติการแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าในช่วงนั้นนะฮะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายสุพลผู้เสียชีวิตยืนอยู่ในเคาน์เตอร์ตู้โชว์ทองซึ่งมีเหล็กดัดกั้นอยู่
ขณะนั้นยังไม่มีลูกค้าเข้ามาในร้าน
มีคนร้ายเป็นชายสามคนขี่จักรยานยนต์
คนขี่สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้านั่งคล่อมรออยู่ที่รถ
ส่วนคนนั่งซ้อนท้ายสองคนสวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาว
นุ่งกางเกงยีนขายาวทั้งคู่สวมหมวกไหมพรมอย่างที่เห็นคลุมหน้าเป็นไอ้โม่ง
ลงจากรถแล้วก็เดินปรีเข้าไปในร้านแล้วหนึ่งในนั้นชักปืนออกมาขู่บังคับให้ผู้ตาย
ผู้ตายได้หยิบทองรูปภัณฑ์ในตู้โชว์เป็นสร้อยคอทองคำและสร้อยข้อมือน้ำหนักเส้นละสองสลึงรวมห้าเส้นออกมายื่นให้คนร้าย
แต่เอามืออีกข้างหนึ่งล้วงเข้าไปคว้าปืนในลิ้นชักจะนำออกมาต่อสู้
ปรากฏว่าคนร้ายเหลือไปเห็นว่าผู้ตายมีปืน
ลั่นไก่ยิงใส่เข้ากลางแสกหน้าผู้ตายล้มสุดจมกองเลือด
และรีบวิ่งออกจากร้านกระโดดขึ้นซ้อนท้ายจักรยานยนต์ที่เพื่อนติดเครื่องรออยู่หลบหนีไป
นายธนพลชวาชวาลากุลอายุ ยี่สิบสอง ปีลูกชายของเจ้าของร้าน ซึ่งอยู่หลังร้านได้ยินเสียงปืนรีบวิ่งออกมาดู
ตกใจนะฮะเมื่อพบร่างพ่อถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่หลังเคาน์เตอร์
ร้องตะโกนให้คนช่วยพร้อมถือปืนวิ่งตามคนร้ายออกไปแต่ไม่ทันและก็พยายามที่จะนำตัวพ่อส่งโรงพยาบาลแต่ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้
ตำรวจก็เรียกตัวของลูกชายเจ้าของร้านเนี่ยนะฮะแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยให้สื่อมวลชนคอยสังเกตการณ์อยู่ด้านนอก
ซึ่งเดินทางไปดูที่เกิดเหตุด้วยตัวเองนะฮะให้สัมภาษณ์ว่าในส่วนของการติดตามคนร้ายขณะนี้รองผู้บัญชาการตำรวจ
ภูธรภาคหนึ่งได้ลงมากำกับด้วยตัวเองโดยได้มอบหมายให้สืบภาคหนึ่งและชุดสืบสวนสมุทรปราการและพื้นที่ทำงานร่วมกันซึ่งขณะนี้คืบหน้าไปพอสมควรครับ ขณะนี้ ทีมสืบสวนสอบสวนต่างๆได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้ กระจายเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายต่างๆแล้วครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นกลุ่มไหนครับที่มุ่งเน้นไว้ครับ ขณะนี้จากที่เราดูพฤติการนะครับ
มีได้หลายกลุ่มนะครับแล้วก็ได้มีการ ตรวจสอบ
แล้วก็ขณะนี้กำลังติดตาม ตัวที่เราเชื่อว่า น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่นะครับ
รายละเอียดจริงเนี่ยผมยัง ขออนุญาตไว้ก่อน

วัตถุพยานที่ ตกในร้านนะครับแล้วก็ตกนอกร้าน

สิ่งที่เห็นชัดก็คือรูปพรรณต่างๆที่ปรากฏใน ร้าน
ก็ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับการตรวจสอบเส้นทางที่ใช้ในการหลบหนี
ตอนนี้ตำรวจจัดชุดไล่ล่าลงพื้นที่ตามแหล่งที่พักโรงแรมต่าง
บริเวณใกล้เคียงเพื่อหาข้อมูลของคนร้ายที่คาดว่าอาจจะหลบซ่อนตัวอยู่
สำหรับวัตถุพยานที่พบไม่ว่าจะเป็นรูปภัณฑ์สันธารจากภาพกล้องวงจรปิด
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุน่าจะสาวไปถึงตัวคนร้ายได้ในไม่ช้า
และดูจากภาพกล้องวงจรปิดเชื่อว่าเตรียมการมาเป็นอย่างดี

ส่วนทองรูปภัณฑ์ที่คนร้ายได้ไปมีจำนวนไม่มาก
ก่อนที่จะถูกยิงได้หยิบทองรูปภัณฑ์ในตู้โชว์ออกมา
สองสลึงรวมห้าเส้นออกมายื่นให้แก่คนร้าย
ก็ตำรวจพยายามที่จะรีบเร่งดำเนินคดี
ตามจับตัวให้ได้เพราะว่าถือว่าเป็นคดีที่สยองขวัญแล้วก็โหดเยี่ยมนะครับ